นี่คืออุบัติเหตุที่มีฉากเหมือนในหนัง

เสียชีวิตอยู่บนหลังคารถแบบนี้เลยก๊อฟปุ้ย
นี่แหละที่ผมบอกว่าฉากเหมือนในหนังแต่มันคือชีวิตจริงครับ
ที่เห็นอยู่คือร่างของนายนิรันดิ์พลประถม
ชาวบ้านเหล่าค้อตะบนเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินครับ
เขานอนแน่นิ่งอยู่บนหลังคารถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีขาว
ทะเบียนกไก่ททสี่เก้าเก้าเจ็ดสกลนคร
กู้ภัยรีบนำส่งโรงโรงพยาบาลกาลสินนะครับแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนบายพาสกาลสินมุกดาหาร
ตรงข้ามร้านกาแฟดอยทิพย์บ้านเหล่าค้ออำเภอเมืองกาฬสินธุ์ฮะ
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งหลังคายุบแบบนี้นี่แตกเลยนะครับ
กระจกแตก หน้ารถเนี่ยชนกับมอเตอร์ไซค์นะครับสภาพพังยับเยินเสียหายแบบนี้
นางสาวถิตารีชัชวานธนวินอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนขับรถเก่งเล่าแบบนี้บอกว่า
เธอเนี่ยนะมาจากทางกุชินารายจังหวัดกาลสินจะพาพี่สาวไปหาหมอที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุสังเกตเห็นรถมอเตอร์ไซค์ครับขี่มาจากทางฝั่งซ้าย
เพื่อจะข้ามถนนขณะนั้นเธอบอกว่าเธอบีบแตร่เตือนแล้วกดแตรเตือนแล้วนะฮะ
แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ยังขี่รถพุ่งออกมา
ทำให้รถเนี่ยชนเข้าอย่างแรงร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ลอยนะฮะกระเด็นมาอยู่บนหลังคารถแล้วก็เสียชีวิตอะนะฮะ

เบื้องต้นตำรวจสพเมืองกาลสินตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บหลักฐานเพื่อดำเนินคดีครับ